สำหรับหนุ่มเวียสุกลวัฒน์บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีภาพยนตร์แนวฮาให้คุณผู้ชมได้ฟินกันอีกแล้ว
หนุ่มเวียโชว์สเต็ปพูดว่าวอีสานทั้งเรื่องเลยค่ะภาพยนตร์เรื่องนี้มีพี่ธงชัยประสงค์สันตินั่งแท่นผู้กำกับและผู้สร้าง
ซึ่งก็ได้นางเอกหน้าสวยเซฟเซฟานี่มาเรียกคะแนนความนิยมกับแฟนอีกครั้งนะคะ
พร้อมกับขนทัพนักแสดงมามากมายมาร่วมสีสันในเรื่องนี้
ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าทุ่มสุดตัววาวอีสานมันทั้งเรื่องเลย
จากฉากเลิฟซีนสุดฟินแล้ว
ก็ยังมีฉากใส่กางเกงมวยสุดเซ็กซี่มาเอาใจแฟนอีกด้วย

มันน่ารักอะแล้วผมก็เล่นแบบเต็มที่ไปแล้วอะไรอย่างนี้
เรื่องต่อไปอาจจะเป็นแบบแนวอื่นแล้วนะครับ
ก็เลยอยากให้ทุกคน มาดู ผมใน character นี้
อะไรเงี้ยหนุ่มสาวเนี่ยต้องมาดูเลยผมว่าฟินฟิน

ใช่ไหม กางเกงมวย
ม้วนแน่นอนม้วนต้วนม้วนต้วนม้วน
ตัวตัวตัวตัว เป็นไงอยากดูปะ เออส่วนทริปเดินป่าสุดลุย ที่เพิ่งจะควงหวานใจอย่างสาวเบลล่ารานีไปสวีทกันสดๆร้อนๆ อยากดู
พร้อมยังเผยแผ่ความหวานออกสื่อผ่านแคปชั่นแค่คุณเท่านั้น
งานนี้พี่เวียบอกว่าเป็นเพราะว่าบรรยากาศพาไปเชื่อว่าใครที่ได้ไปอยู่จุดนั้นก็คงชอบไม่แพ้กัน
ส่วนที่ชาวเน็ตแซวว่าเป็นแฟนพี่เวียต้องอดทนเจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ว่ามันจะเป็นแบบ feel แบบ คือมันล่องลอย ปล่อยแบบ
ฟิล ก็เลยเป็นที่มาแค่คุณคนเดียว แค่คุณคนเดียว
แค่คุณคนเดียว
แต่จริงคือ หลังภาพคืออยู่เต็มเลยนะ

แต่เราก็ไม่ใช่ว่าพาเขาจะพาไปลำบากตลอดอะไรอย่างนี้
ในในความลำบากพอเราถึงจุดที่มันมันมันมันสวยมากๆเนี่ย มันจะหายเหนื่อย นี่ไงฟินคนเดียวไม่พอยังส่งต่อความฟินให้กับแฟนๆอีกด้วยนะคะ
ลงภาพที่อยู่บนเขาเนี่ยแล้วก็ตั้งแคปชั่นด้วยว่าอย่าถามว่าขึ้นมาได้ยังไง เพราะว่าก็งงเหมือนกัน อยากถามว่า